ค่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องวุ่นๆของ คอนโดแห่งหนึ่งกันหน่อยค่ะครับ
เป็นเรื่องราวของลูกบ้านกับรอปภ.
รอปภเขาก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ถ้าเกิดลูกบ้านมีรถที่เข้าออกเขาต้องมีสติ๊กเกอร์ใช่ไหม ถูกต้อง
ถ้าไม่มีสติ๊กเกอร์คุณก็เข้ามาจอดรถไม่ได้
แต่ลูกบ้านรายนี้เป็นตำรวจ
แล้วไปล็อกล้อรถซึ่งมันเป็นรถของราชการด้วย

ลูกบ้านตำรวจลายนี้บอกรอปภ.
ไอ้กล้าดียังไงถึงล็อกล้อรถตำรวจ

เป็นตำรวจนายนึงล่ะค่ะก็โวยวายไม่พอใจ
ล็อกล้อรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันเป็นทะเบียนตาโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ซึ่งตัวเขาที่เป็นลูกบ้านและเป็นตำรวจด้วยเอามาจอด
แต่ไม่มีสติ๊กเกอร์คอนโดและที่สำคัญเขาบอกว่า

แล้วบอกจะขู่ดำเนินคดีเอาผิดด้วยนะคะ
อันนี้เป็นคอนโดแห่งหนึ่งค่ะแถวๆย่านบางซ่อนนะคะ
ซึ่งเกิดช่วงสักเวลาประมาณสามทุ่มของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

เดี๋ยวเราไปฟังคลิปการโต้เถียงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายแบบเต็มๆค่ะ ครับ
คุณไม่เห็นตาสัญลักษณ์เหรอตาโล่รถราชการคุณล็อกได้ไง อ้าวพี่ผมตามตามกฎเขา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ตัวที่ศาลเดี๋ยวผมดำเนินคดีคุณ อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อ่าทีนี้ตอนแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจที่เป็นลูกบ้านในคอนโด
เขาเดินมาถามก่อนนะจุดเริ่มต้นก่อนจะเถียงกัน
ว่ารปภคนไหนเหรอเป็นคนล็อกรถเดี๋ยวดำเนินคดีนะ
แล้วก็ด่าว่าที่มารถรถมาล็อกรถมอเตอร์ไซค
อันนี้มันเป็นของทางราชการเขาก็บอกแบบนี้
แล้วโทรไปแจ้งลูกบ้านพอปลดล็อกล้อให้มันไม่จบไง
เพราะว่าลูกบ้านที่เป็นตำรวจรายนี้ก็ยังจะไปขู่รอปภอีก
คราวนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาถึงขั้นยกเอาภารกิจที่เขาต้องทำ
บอกว่าเขาต้องไปรับขบวนเสด็จมาอ้างด้วยแล้วก็บอกว่าถ้าได้ย้ายมาเป็นสารวัตรจราจรในท้องที่ของคอนโดนี้นะ
เดี๋ยวจะเล่นงานรปภคนเนี้ยให้หนักเลยค่ะ
เขาไม่ทราบ ว่า มันมัน มันโง่แล้วพูดง่ายมันโง่ มึงเห็นตาเปล่าตาสัญลักษณ์ตาโล่กูไม่ได้ติดโล่ด้วย รถ ราชการ เอางี้ก่อนครับ เดี๋ยวผม

ได้ฟังเสียงตำรวจนายนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันก็มีสะอึกไปเหมือนกันนะคะ
ทีนี้มันก็มีคลิปค่ะที่ทีมข่าวได้มา
เขาบอกเป็นคลิปจากฝั่งที่เป็นรปภเนี่ยเป็นคนถ่าย
ทีนี้เขาบอกว่าในคลิปตอนแรกยังโตเถียงกันดุเดือดนะ
แต่พอเขาเห็นว่ารอปภถ่ายคลิปอยู่
รีบพูดเพราะขึ้นมาทันทีลองดูแล้วกันค่ะ
ก็เมื่อกี้พี่ยังพูดจาไม่ดีอยู่เลยพอผมถ่ายไหมพี่พูดดีอะ อ้าว เมื่อกี้พี่ถ่ายผมมีกล้องอยู่เนี่ยผมเห็นพี่ถ่ายอยู่ ผมไม่ได้ถ่ายคุณเมื่อกี้นี้นะ เออแต่ผมเปิดแล้วผมไม่ได้ถ่ายผมเรื่องในคดีคุณ โอ้โหดิฉันบอกเลยเรื่องนี้มียาวค่ะคุณสืบสกุล ครับ
สุดท้ายจบไหมอะเหตุการณ์นั้นน่ะ

ซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันเป็นคนเข้าไปเคลียร์ให้
แล้วก็ทำการยกเว้นค่าปรับให้ตำรวจในคลิป
ที่เป็นเรื่องกันกับรอปภให้อภิษฎมาจอด

คลิปนี้พอแชร์ออกไปเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
หลายคนก็อยากรู้ว่าตำรวจที่เป็นลูกบ้านคอนโดในคลิปเนี่ย
ทำไมเอารถมอเตอร์ไซค์ตาโล่ทางราชการ
ไปใช้ส่วนตัวได้ แล้วยังอ้างด้วยนะคะ ครับ
ว่าเป็นรถตาโล่ไม่จ่ายค่าจอดรถ
แบบนี้ทำได้เหรออันนี้เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตนะ
แล้วก็มีการเอาเรื่องของการขบวนเสด็จอะไรต่าง
มาอ้างแบบนี้เอ๊ะหลายคนบอกมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ ครับ